ไปติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะฮะ
คุณสุภาพคลี่ขจายนะครับจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหว
เกี่ยวเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ติดตามในขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์ครับ

ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวใหญ่ข่าวการเมืองคือเรื่องการลาออกจากรัฐมนตรีคลังของคุณปรีดีดาวฉายครับ
ประเด็นสำคัญที่พูดกันมากก็คือว่าเหตุผลของการลาออก
คุณปรีดีให้เหตุผลเรื่องสุขภาพ
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีและใครต่อใคร ก็ให้เหตุผลเดียวกันว่าเรื่องของสุขภาพ
ผมคิดว่าประชาชนอย่างเราเราที่ติดตามข่าวเราก็เชื่อว่าเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ
แต่ว่าคำถามก็คือว่า ที่มา ของที่ทำให้คุณปรีดีเครียดและมีผลต่อสุขภาพ มันมีที่มาเรื่องงานอย่างเดียวหรือเปล่า
อะไรเป็นต้นเหตุให้เกิดความเครียดตามเข้ามาด้วยนอกจากเรื่องงานซึ่งเป็นภาระหนักมาก

ต้องแสดงความเห็น แล้วก็จะต้องคิดมากในเรื่องว่าจะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในฐานะรัฐมนตรีคลังได้ยังไง

แต่ว่าปัญหาที่มันทับถมเข้ามาผมคิดว่าคนในวงการเมืองคนที่ติดตามข่าวสารทางการเมืองก็รู้ ว่าไม่ได้เครียดเรื่องงานอย่างเดียว
แต่เครียดเรื่องการเมืองเข้ามาด้วยเพียงแต่คุณปรีดีไม่พูด
ถามว่าทำไมคนเชื่ออย่างนั้น เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งเมื่อสัปดาห์ก่อนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณสันติพร้อมพัฒน์ เห็นต่างกัน ในเรื่องตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพสามิต
ถึงแม้ว่า ในสัปดาห์ต่อมา ข้อเสนอของรัฐมนตรีคลังได้รับการตอบสนอง แต่ว่าในทางการเมืองเรื่องนี้แปลกครับ
ความเห็นระหว่างรัฐมนตรีว่าการกับรัฐมนตรีช่วยว่าการในเรื่องการบริหารงานบุคคลการโยกย้ายแต่งตั้งเห็นไม่ตรงกันได้ครับ
มีกันมาตลอดเห็นไม่ตรงกันได้แต่ว่า เขา จะไม่ไปหักหน้ากันในวันที่ยื่นเข้าไปในคอรมอ เขาจะตกลงกันก่อนเขาจะเถียงกันก่อน
ถ้ายังไม่ลงตัวก็ยังไม่นำเข้าคอรมอ ว่ากันให้จบในกระทรวงก่อนระหว่างกระทรวงว่าการระหว่างว่าการกับช่วยว่าการ แต่คราวนี้
คราวนี้ไปทะลุกลางบ้อง กลางวงประ
ชุมครม. คนไม่เชื่อหรอกครับว่าเรื่องนี้ไม่ทำให้คุณปรีดีเครียดเพราะเบื้องหลังคุณสันติพร้อมพัฒน์คนก็มองออกว่าถ้าคุณสันติพร้อมพัฒน์
มีความกล้าหาญขนาดนี้ก็แปลว่าต้องมีแบ็คที่ดีพอสมควรฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าคิด เรื่องนี้จะเป็นนำไปสู่ว่าการจะหาคนนอกตามโควต้าของนายก
อย่าลืมนะว่ารัฐมนตรีคลังที่ตกลงกันไว้ก็คือเป็นโควต้าของนายกไม่ใช่มาจากพรรคพลังประชารัฐ
เมื่อเป็นโคต้านายกนายกต้องไปหาคนนอกมา คนนอก คนที่มีความรู้ความสามารถแน่นอนหายากแน่ ปกติก็หายากอยู่แล้วมาเจอเคสของคุณปรีดี
ถึงแม้คุณปรีดีจะบอกว่าไม่ได้เครียดเรื่องการเมืองไม่ได้มีความปัญหาเรื่องขัดแย้งแต่นั่นเป็นเหตุผลของสุภาพบุรุษที่ไม่อยากให้เกิดปัญหา
แต่จริงๆแล้ว คนที่อยู่ในแวดวงนักการเมืองนักนักการเงินการธนาคารเศรษฐกิจ เขาก็รู้ว่าเข้าไปช่วงนี้นอกจากเจองานหนักแล้วก็เดี๋ยวก็จะเจออย่างที่คุณปรีดีเจอ
คนที่มีความรู้ความสามารถเขาพร้อมจะสู้เรื่องงานแต่ไปสู้กับเรื่องการเมือง เขาไม่เอาด้วยครับ จะทำให้นายกรัฐมนตรีหาคนนอกยากเข้าไปอีก
ฉะนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีจะต้องทำก็คือว่า นายกจะต้องแสดงอาการปกป้อง ให้เห็นว่าเมื่อให้เขามาทำงาน ต้องอย่าให้เขา ต้องไปลำบากใจกับเรื่องอื่นที่มันนอกเหนือจากเรื่องงานเรื่องการเมืองเรื่องสสในพรรคพลังประชารัฐหรือ เรื่องอื่นที่ทำให้เขาลำบากยุ่งยากใจ
ถ้านายกไม่รับปากเรื่องนี้ให้จริงจังให้แข็งขัน
ผมว่ายากครับ ที่จะหาคนมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในตอนนี้ หรือถ้าได้มาก็จะได้มาประเภทที่ว่าคนอยากได้ไม่มา คนที่ประชาชนไม่อยากได้ก็กลับเข้ามาเป็น หรือขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการแทน
อันเนี้ยมันจะยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นจากประชาชนจากนักธุรกิจ จากต่างประเทศหายไปด้วย
คุณดอนปรมัตถ์วินัยบอกว่าไม่เกี่ยวกับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนชาวต่างชาติผมว่าเกี่ยว
เรื่องนี้มันต้องเกี่ยวครับรัฐมนตรีภาวะการกระทรวงการคลังในภาวะอย่างนี้ต้องทำให้คนเชื่อมั่น
ฉะนั้นสภาพอย่างนี้ผมคิดว่านายกรัฐมนตรีจะต้องแสดงความเป็นผู้นำให้ชัดเจนว่าเชิญเขามาแล้ว
จะต้องไม่ให้เขามาเจอปัญหาเรื่องการเมือง ไม่ให้เขามาเจออย่างเรื่องที่คุณปรีดีเจอ
ซึ่งผมคิดว่าอย่างที่บอกครับ เรื่องความขัดแย้งเรื่องเอาใครมาเป็นอธิบดีมันต้องตกลงกันให้จบ ไม่เคยมีหรอกครับ
ที่มาต้องถอนชื่อออกจากวงประชุมเพราะว่า ว่าการกับช่วยว่าการเห็นไม่ตรงกัน
ผมก็ทำข่าวมานานปรากฏการณ์อย่างนี้ไม่มี แล้วคราวนี้มันจะนำไปสู่ว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต่อไป
คนก็เฝ้ามองอยู่ และก็นายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่า ท่านพูดเหมือนกับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังช้าไปหน่อยก็ได้
เพราะกลไกของข้าราชการยังอยู่ท่านก็ยังดูงานของท่านเองอยู่แล้วก็มีคนเสนอว่าถ้าอย่างนั้นนายกก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปด้วยตำแหน่งหนึ่ง
ทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่หรอกครับ นายกลงมาควบรัฐมนตรีการคลังเมื่อไหร่นายกไม่ใช่คนที่คนคาดหวังว่าจะมาขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจได้
ถึงแม้จะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอยู่ในตัวก็ตามแต่เรื่องนี้จะเป็นข่าวใหญ่ต่อไปอีกและคิดว่าเราไม่ควรจะทิ้งระยะเวลาให้นานเกินไป
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสำคัญครับนี่คือขีดเส้นใต้ สุดสัปดาห์นี้และกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ